จิ๋วแต่แจ๋ว เล็กพริกขี้หนู นิยามที่บอกถึงสรรพคุณความสำเร็จของปั๊มพีทีได้เป็นอย่างดี
อย่ากลัวแม้เราไม่ใช่ผู้เล่นรายใหญ่ แต่จงพร้อมเสมอสำหรับทุกโอกาส
บางทีเราต้องไขว่คว้าหาโอกาส ถ้าหาไม่ได้ก็สร้างโอกาสมันขึ้นมา
นี่ครับคือสิ่งที่เราเอามา apply ใช้ในการทำธุรกิจ
ศึกษากลยุทธ์มองธุรกิจแบบผู้บริหารที่นำปั๊มพีทียึดหัวหาดภูธรทั่วไทย
พร้อมรุกสู่ใจกลางเมือง ในถอดสูตร รายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้